ไปต่อที่ปราจีนบุรีจำได้ใช่ไหม
เราเคยนำเสนอข่าวไปมีคนได้ยินเสียงเด็กร้อง

ห้าวันห้าคืนจากจุดที่มีการทิ้งสารพระภูมิ
ก็มีอาจารย์ลือเขาบอกว่าเป็นนักล่าท้าผี
เขาบอกไหนอยากรู้เหลือเกินมันมีผีจริงหรือเปล่า

บุกเข้าไปไลฟ์สดถีบสารทำลายหุ่นปั้น

อันนี้เราไม่ได้ลบหลู่นะแต่อาจารย์ลือเขาว่าอย่างนั้น
แต่ยิ่งทุบทำลายจนเละเทะแบบนั้นมันไม่ยิ่ง

เออเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน

มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องห้าวันห้าคืน

เพราะว่าเป็นจุดที่มีการทิ้งสารพระภูมิ

ใช้เท้าถีบสารพระภูมิเก่าที่ตั้งเรียงรายอยู่
ระเนรนาศจนทราบว่ากลุ่มชายกลุ่มนี้

ชาวบ้านโอ้โหพอเห็นชาวบ้านก่นด่ากันยับเลยคุณ

ไม่ได้ไปทำอะไรคุณทำไมคุณต้องมาทำแบบนี้
นั่นสิ อันนี้ชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะ

ไปพบกับนายสำเริง

ชาวบ้านเรียกว่าปู่พ่อปู่เริง
เป็นร่างทรงเท้ามหาพรมประจำหมู่บ้าน

ไม่คิดว่าจะมีกลุ่มคนมาทำแบบนี้
พร้อมบอกว่าสารพระภูมิถูกทำลายไป

ร้องไห้บอกว่าเนี่ย
ช่วยได้ช่วยได้ไหมคือไม่มีที่อยู่แล้วอะ
คือกุมารไปเข้าฝันนะ
ที่อยู่มาช่วยหน่อยตนเองก็สงสารมากคนที่ไปทำลายสารทำไมถึงทำแบบนี้เขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยคนทำแบบนี้ต้องได้รับผลกรรมที่ทำไว้อย่างแน่นอนนะฮะ
ทั้งนี้ก่อนที่พ่อปู่เริงจะบอกว่ามีกุมารมาเข้าฝัน

เข้ายานแล้วก็สิ่งที่เขาเห็น

เหมือนเหมือนกับสารที่เราเขาพังไปอะ
เขาอยากให้ให้จับตั้งขึ้น

หลับตานี่เห็นนะ

จะมีการทำพิธีอันเชิญดูวิญญาณนะฮะแต่ว่าต้องดูเลิกดูยามซะก่อนนะครับ
ด้านนายการพลภัยเลาะหรือว่าอาจารย์ลือตามที่ปรากฏในคลิปเนี่ยที่ไปถีบสารพระภูมิเนี่ย
คนนี้นะเจ้าตัวเป็นเขาบอกว่าเป็นนักล่าท้าผีเนี่ยดูเสื้อเขาสิ
บอกว่าเขาไม่ใช่หมอผีนะเป็นคนธรรมดาคนนึงแล้วกลัวผีด้วย
แต่ว่าที่ทำเพจเกี่ยวกับการพิสูจน์วิญญาณขึ้นมาเขาทำมาห้าปีแล้ว
ก็จะไปล่าท้าผีตามที่ต่างก็มีความหลอนมากมาย
ทราบเรื่องราวหลอนที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เลยไปพิสูจน์ดู
เขาบอกว่าที่ใช้เท้าถีบสารพระภูมินะเขาบอกว่ามันมีความ
อยากจะให้ชาวบ้านเขามีความปลอดภัยจะได้เลิกกลัว
มากราบไหว้ตรงนี้เพราะว่าสารพระภูมิเทวรูปที่นำไปทิ้ง
มันก็เป็นเพียงขยะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปฟังเสียงเขานะครับ เอาความถูกต้องมากกว่าเอาความถูกต้องเอาความเห็นแบบว่าเราเห็นกันจะๆเลยดีกว่า มองดูแล้วแบบมันไม่สมควรครับ
ผมไม่ใช่ว่าไม่สมควรถีบไม่สมควรพังนะไม่สมควรไว้ตรงนั้นแค่นั้นเองไว้ไม่ถูกที่คุณไว้ไม่ถูกที่ไม่ถูกจุด แล้วคุณก็ยังพากันไปกราบไหว้ถามว่าถ้าเขาเอาไปทิ้งบ่อขยะคุณจะไปกราบไหว้ทิ้งบ่อขยะไหม ตรงนั้นบ่อขยะด้วยนะน่ะ
บ่อขยะเก่ามีคนทิ้งขยะเยอะแยะมากมายเลย
ก่อนเนี้ยที่ชาวบ้านพูดนะโอ้ยเมื่อก่อนมีคนเอาขยะมาทิ้ง
เห็นเป็นกองขยะปุ๊บคนก็อ้าวสารมันพังนี่ว่าขี่ผ่าน
เอาสารจากบ้านมานะได้สารใหม่แล้วทิ้งของเก่า
หมอผีซึ่งแบบว่าพูดง่ายว่าวิชาอาจจะแก่กล้านะ

เขาจบหมอไม่รู้ว่าจบคณะอะไร

เพราะเราไม่เชื่ออย่าลบหลู่
สิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะมีก็ได้

ไปดูที่ฝั่งของพระมหาภัยวันวรวันโนกันบ้าง

คนไทยเนี่ยมีความเชื่อมเรื่องของวิญญาณกับพูดผี

พยายามหาสิ่งของต่างมาเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
การที่มีการกลุ่มคนกลุ่มนี้

ส่วนตัวเห็นว่าเขาบอกเขาเห็นด้วยนะ
เพราะว่าถ้ามองตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย

การเอาขยะเอาของไปไว้ริมทาง
อาจจะเกิดอันตรายกับคนที่ใช้รถขับรถผ่านไปผ่านมาก็ได้

ใช้สติก่อนจะคิดเชื่อสิ่งใดนะ
ควรใช้เหตุผลในการประกอบในการพิจารณาด้วย
อันนี้เราก็เอาเรื่องราวหลายด้าน
ให้คุณผู้ชมได้พิจารณาดูว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร
ก็ยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดีกว่าเนอ
สำหรับพุทธศาสนิกชนใช่ไหมคะ ทำดีกันต่อไปนะครับ